และผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศไม่เข้าสถานที่กักกันหนึ่งราย
ผลักดันกลับประเทศเมียนมาไปแล้วนะคะ
สำหรับจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมในประเทศล่าสุดณวันนี้นะคะ
อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
รักษาหายเพิ่มเติมเก้าราย
อดผู้เสียชีวิตสะสมคงที่คงเดิมนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเลยหกสิบรายนะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินบอกว่า
ผู้ที่ติดเชื้อในประเทศที่เชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาคร
กระจายไปทั้งหมดนะตอนนี้นะคะสามสิบแปดจังหวัด
ซึ่งได้รับรายงานวันนี้มี สามสิบหก ราย
และยังมีที่รอผลแล็บยืนยันอีกครั้งที่จังหวัดระยอง

นครนายกจังหวัดละหนึ่งรายค่ะ
วันนี้มีข่าวว่าที่สภามีผู้ติดเชื้อ
โควิดสิบเก้าเข้าไปประชุมที่สภานะฮะ
ได้รับการยืนยันแล้วนะครับนายแพทย์สุกิจ
อัตโถปกรณ์ที่ปรึกษา
ประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับบอกว่า
ก็เป็นการยืนยันเรียบร้อยนะครับว่าผู้ชายคนนั้น
มีผลการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยมีผลเป็นบวก
ติดโควิดจริงนะครับซึ่งตอนนี้
ผู้ชายคนนี้มาร่วมประชุมคณะอนุกรรมธิการนะครับ
เมื่อยี่สิบเอ็ดธันวาคมช่วงบ่าย
นาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา
หลังจากนั้นก็มีลักษณะอาการ
ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้
คุณผู้ชมคะพาไปดูที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบปี
เป็นชาวอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
เป็นผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายแรกนะคะ
มีอาชีพรับซื้อกุ้งอยู่ที่บ้าน
ก็จะมีคนที่บ้านแหลมเอากุ้งมาส่งที่บ้านหลังนี้
แล้วเธอก็รับกุ้งไปขายต่อที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร

สุดท้ายพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าเธอก็เลยอัดคลิปนะคะ
เธอบอกว่าไม่อยากจะให้ชาวบ้านหรือคนที่อยู่แถว
แถวนั้นตื่นตระหนกหรือว่าหวาดกลัวเกินเหตุนะคะ
เธอก็จะเนี่ยค่ะก็เข้ารับการตรวจ
รับการรักษาตามขั้นตอน
รวมตาแรกๆที่เป็นรู้ว่าติดเชื้อ ก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะ แต่พอเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย เราขึ้นเลขห้าแล้วนะ เริ่มกลัวแล้ว แต่พอมาตอนนี้
มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะมันเหมือนโรคหวัดธรรมดา
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงไว้หลังปีใหม่แพรเปิดเจอกันนะจ๊ะ
ดูแลตัวเองกันด้วย สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าวันนี้ได้ข้อความที่เขาส่งต่อกับทางไลน์หรือเปล่า
บอกว่ามี ยี่สิบห้า เขตในกรทมเป็นพื้นที่จุดเสี่ยงโควิด สิบเก้า
โอ้โหเราบอกยี่สิบห้าเขตตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคุณเขียนมาสอน
ตกใจมากค่ะ ใช่ค่ะ ส่งกันหลายกลุ่มเลยอะ นะ
อย่าไปเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับสบคบอกว่าไม่เคยให้ข้อมูลเรื่องพื้นที่จุดเสี่ยงยี่สิบห้าเขตในกทม.
ว่ามีตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้างขออย่าหลงเชื่อ
แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารจากการแถลงของสบคหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือว่าสำนักข่าวที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะฮะ
ใครที่ปล่อยข่าวลือข่าวปลอมถ้าเขาจะเอาผิดนี่เขาเอาโทษได้นะฮะ
มีโทษความผิดตามพรบคอมนะครับแล้วแต่กรณีนะฮะความหนักเบา
อย่างน้อยก็โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

คุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้ค่ะคือคนหลอนเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาขึ้นรถโดยสารประจำทางนะคะ
แล้วเขาแคะขี้มูกสั่งขี้มูกถมน้ำลายลงบนรถ
ช่วงนี้เขาต้องป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้า

คุณทำอย่างนี้ได้ไงครับมาแคะขี้มูกบนรถได้ยังไง รู้ไหมโรคระบาดมันเยอะเชิญครับ ลง มาแคะขี้มูกอย่างนี้ได้ยังไงครับ เชิญครับเชิญ ลงนี่

ไม่ปิดแมสนี่คุณลงเลย ไม่มันมีกฎหมายนะคะ มามาเช็ดน้ำมูกเช็ดน้ำลาย
นะทำได้ยังไง ลงตรงนี้เลยถ้าคุณยังไม่
ตามเชิญครับ แล้วทำไมคุณไม่ปิดแมส
ต้องปิดแมสค่ะ เนี่ยหน้ากากอะ
ไม่ปิด แล้วนั่งรอผมโทร
เจ้าที่ตำรวจมา โอเคนะ ทิ้งมารถอีกต่างหาก ดู ดู อย่าบ้วนน้ำลายบนรถ โอ้ยเนาะ เชิญค่ะ เขาบ้วนน้ำลายบนรถด้วยเช็ดขี้มูกจามบนรถ
โอ้โหดูสิคะ แล้วเห็นคุณอาที่นั่งข้าง โอ้ยคุณเขียนมาสอน
คนนี้ นี่เขาลุกไปก่อนแล้วนะเนี่ย โอ้ยนี่ค่ะเจ้าของ เฟซบุ๊ก
ชื่อว่านวัดยิ้มคงเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารของรถ
เส้นทางเพชรเกษมบางแครถคันนี้ค่ะเป็นคนโพสต์เอาไว้นะคะ
ต้องให้ตำรวจสนหลักสองนำตัวผู้ชายคนนี้ออกไป
แล้วก็ทำความสะอาดรถนะคะนี่ค่ะคือล่าสุดทีมข่าวของเรา
ตรวจสอบไปที่สอนอหลักสองนะคะได้คุยกับดาบตำรวจคงศักดิ์จันกระจ่าง
ตำรวจที่เป็นคนไปรับตัวคนนี้ผู้โดยสารคนนี้ลงจากรถเมย์ไป
ดาบบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาสติไม่สมประกอบ
เนี่ยค่ะคนเสื้อส้มที่แคะขี้มูกถมน้ำลายอะค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นไม่น่าจะมีเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ตักเตือนแล้วก็ปล่อยกลับบ้านไปตั้งแต่เมื่อวาน
ทีนี้ค่ะถามว่า รถเมย์เนี่ยเขาควรจะทำยังไง
ถ้าเจอคนแบบนี้อีกอะนะคะผู้มนุยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
นายสุรชัยเอี่ยมวัชิระสกุลบอกว่าพนักงานทำถูกต้องแล้วนะคะ

ถ้าเจอแบบนี้ต้องไล่ลงค่ะอันนี้ถูกแล้วค่ะ
หนึ่งคือต้องบังคับให้ใส่หน้ากากอนามัย
ผู้โดยสารทุกคนต้องใส่นะคะระเบียบชัดค่ะ
แล้วถ้าเจอพฤติกรรมแบบนี้หยุดให้บริการได้
ไล่ลงจากรถได้นะคะพนักงานทำถูกต้องแล้วค่ะ
โอ้โห ตายตายตายตาย
ไม่ได้แบบนี้นะคะ
ก็ต้องชื่นชมทางพนักงานของขอสมกรเขานะ
เขาก็ช่วยดูแลผู้โดยสารเป็นอย่างดีนะฮะ
กรณีแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ